โอเคมาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
เป็นที่ฮือฮากันนะฮะขึ้นหน้าหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ
เรื่องของ คุณ บอล กฤษณะนะครับเป็นแฟนของคุณอุ้มลักษณานะครับพี่ มาร์ทถอนใจดังมาก
วันนี้นะครับวันนี้เลยเนี่ยนะฮะล่าสุดเลยนะครับทาง คุณบอลเองก็ได้มีการมอบตัวนะครับ
เพื่อสู้คดีนะครับยันนะฮะบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้สั่งนะฮะกระทืบลูกในพลแต่อย่างใด
คือเมื่อวานนี้คุณบอลก็ได้มีการไปรับทราบข้อเก่าหานะครับแล้วก็ถูกสอบเครียดประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สิบเอ็ด ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะฮะ
จนทั้งถึงประมาณสักสองสามทุ่มถึงได้มีการปล่อยตัวออกมานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยนะฮะ
ทางศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการพิจารณาอนุมัติหมายจับนะครับให้จับกลุ่มนายอดิศักดิ์เพ็งเหลงนะครับ
แล้วก็มีการให้จับกลุ่มนะฮะนายกฤษณะอมิสูรนะฮะหรือคุณบอลเนี่ยนะครับให้จับกลุ่มนะครับนายฐานันดรหมั่นแสวงนะครับ
แล้วก็มีการให้จับกุมนะฮะนายอภิวัฒน์ณลำพูนในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุได้รับอันตรายสาหัส
ต่อมานะครับนายฐานันดรหมั่นแสวงเนี่ยนะฮะมันก็ได้มีการเข้ามอบตัวอายุ ยี่สิบสาม ปีเองนะคุณอดิศักดิ์เพ็งเหลงอายุ ยี่สิบ ปีก็ได้เข้ามอบตัว
แสดงความบริสุทธิ์ใจ นี่นะฮะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ของวันนี้เนี่ยนะฮะ
ถูกไหมฮะ อันนี้คือที่ว่ายี่สิบปียี่สิบสามปี ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่าน
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะเนี่ยนะครับ
มามอบตัวหมดแล้ว ใช่มามอบตัวหมดแล้วนะครับล่าสุดนะฮะ
นายกฤษณะอมิสูรหรือคุณบอลนะครับแฟนของดาราสาวอุ้มลักษณะที่ถูกสารจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับในคดีทำร้ายร่างกายลูกชายผบมทบสามสิบสาม นะครับ
ได้เดินทางพร้อมกับมารดาลูกสาวแล้วก็ทนายความนะครับ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยปรากฏตัวในครั้งนี้นะครับ
นายกฤษณะมีท่าทีอิดโรยนะครับแล้วก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ

ก่อนเข้าพบตำรวจนะครับว่าหลังเกิดเหตุตัวเองรู้สึกเครียด
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการถูกตำรวจสอบปากคำนานหลายชั่วโมง
ทำให้ไม่ได้นอนพักผ่อนเลยนะครับ
ส่วนที่มามอบตัวก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
หากผิดจริงตนเองยอมรับนะครับ
แต่เชื่อว่าความยุติธรรมจะช่วยให้ตนเองเนี่ยพ้นผิดจากคดีนี้ได้นะครับ
บุนะครับว่าหลังมอบตัวเนี่ยจะยื่นขอประกันตัวส่วนจะได้ประกันนั้นหรือไม่ได้นั้น
ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนนะครับ
ส่วนรายละเอียดนะครับคำให้การอื่นยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ

จริงอยากแค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อวานผมได้ไปสอบปากคำ
นานกว่าเกือบสิบชั่วโมง ทีนี้ครับก็เลย
ด้วยความเราเครียดช่วงนี้เราไม่ได้หลับมา สามสี่ วัน
ก็เลยหลับแล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับ
ผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับ
ถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าความยุติธรรมน่าจะช่วยผมให้รอดจากความผิดได้นะครับ
จะประกันตัวไหมคะประกันตัวไหม เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะขอยื่นประกันตัวนะครับ
ส่วนว่าจะได้ประกันหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ
ส่วนของคุณบอลเนี่ยก็ขออนุญาตว่า
ก็คงไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายนะครับ
แล้วก็เราก็ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกระบวนการ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ค่ะคุณบอลคะ โอเคครับขอ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะครับวันนี้ผมวันนี้ต้องมาให้ปากคำขออนุญาตนะครับ ครับ ฮะ ยังดูเด็กอยู่เลย

ก่อนที่ทางคุณบอลจะมีการเข้ามอบตัวสู้คดีเนี่ยนะครับ
ทางคุณแม่เนี่ยนะฮะของคุณบอลเนี่ยก็ได้มีการร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
ก็นางสวิการณตะกัวทุ่งนะครับ
มารดาของคุณบอลเนี่ยนะครับไฮโซแฟนหนุ่ม

แล้วก็เชื่อนะครับว่ามีคนดักฟังโทรศัพท์นะครับ

คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับ
ก็ทางนายอิสราชนุวัฒน์นะครับหรือคุณเจมส์นะครับ
บุตรชายของพลตรีวิทยานะฮะ
ก็ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบแปดนะฮะ
ที่ร้านมาริสกายย่านมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับ

แล้วก็มีการกล่าวหาว่าบุตรชายกับตัวเองคือคุณบอลเนี่ยนะครับ

คุณแม่บอกว่าเชื่อว่าบุตรชายของตัวเองไม่มีการ
ไม่มีทางเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
เนื่องจากบุตรชายเนี่ยไม่ได้มีอุปนิสัยดังที่สื่อ

คุณแม่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นความจริงที่ลูกชายตัวเองจะตะโกนออกมาแบบนั้นนะครับ
ส่วนเรื่องที่บุตรชายตะโกนยุให้กาดลงมือ
กระทำความผิดโดยการชกต่อยคุณเจมส์เนี่ยนะฮะ
ก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะคุณแม่สาวิกานะครับยังให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ

แล้วก็ตอนนี้เหมือนมีคนมาคอยดักฟังโทรศัพท์
แล้วก็มาซุ่มดูความเคลื่อนไหวหน้าบ้านนะฮะ
ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวจะถูกคนร้ายเนี่ยอุ้มไปฆ่าเอา

คือหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเองนะครับ
ด้านก็บอกว่าทางตำรวจก็บอกว่าไม่มีหรอกเหตุการณ์แบบนั้น
รวมถึงนะฮะทางพลตรีเกษมสุขตะคำนะฮะ
ท่านเป็นผู้ชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม นะครับ
ก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับถึงกรณีที่คุณแม่สาวิกาเนี่ย
แต่ในส่วนทหารเองเนี่ยมีงานอื่นต้องทำอีกมาก
เราไม่เข้าไปยุ่งหรอกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
ที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงดูแลความสงบเรียบร้อย
ไม่มีทางที่จะไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีเด็ดขาด
สำหรับเจ้าหน้าที่สหยืนยันได้ว่า
ไม่มีการออกไปรับงานพิเศษข้างนอกแน่นอน

กำลังคนไม่ให้ออกไปทำงานพิเศษนอกเวลาราชการ

อันนี้ผบทบสามสิบสาม บอกมาแบบนี้
เรื่องมันเรื่องยาวใหญ่มากเลยนะ
รู้สึกว่าจะมีนักข่าวไปสอบถามท่านประวิทย์รองนายกรัฐมนตรี

ถ้าเกิดว่ากลัวนะครับว่าจะมีใครไปประทุษร้ายชีวิต

ก็ให้บอกตำรวจเลยให้ตำรวจมาคุ้มกันได้

คุณไม่ได้ไปอะอยากให้คุณไปเองมั่งจังเลย

อันนี้อันนี้คือที่พี่พูดมาก็เป็นเรื่องของของ

ส่วนเดี๋ยวต้องรอต่อไปนะครับว่าคุณบอลเนี่ยจะหลุดพ้นข้อเก่าหาได้หรือเปล่า
มันมีคนที่ทำร้ายเขาจริงคือตัวคุณบอลเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงมือ

คือเอาง่ายคือคุณบอลเองเนี่ยบอกเลยว่า
ผมเนี่ยไม่เกี่ยวผมไม่ได้เป็นคนสั่ง
แต่อยู่ในเหตุการณ์จริงแล้วก็ไม่ได้มีการห้ามปลาม
ส่วนคนที่ทำเนี่ยก็น่าจะเป็น

ที่ถูกจับอะไรอย่างนี้นะแต่ตัวเองบอกว่าไม่ได้ทำนะฮะ
ส่วนคุณอุ้มลักษณะเองก็ต้องรอให้คุณอุ้มเนี่ยออกมาพูดอีกครั้ง

ใช่แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนไปมองอย่างนี้คุณเหมียวไปมอง
ว่าคุณอุ้มออกมาพูดเพื่อปกป้องคุณบอล
แต่คุณอุ้มเองเนี่ยเท่าที่ผมฟังฟังมานะ

เพราะวันนั้นมีการพาดพิงสองก้อน

ก้อนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของดาราที่ไปในวันนั้น
เขาแค่ออกมาพูดกับคุณโบในฐานะ
ปกป้องสิทธิ์ตัวเองว่าเขากับดาราทั้งหลายเนี่ย

แต่ทีนี้พอคนไปเห็นแบบนี้ก็อาจจะไปเข้าใจ

เอามารวมกันว่าโอ้โหไปปกป้องไปอะไรอย่างนี้นะ

คือเอามารวมกันว่าดารามีเรื่อง
แล้วก็ไปโอ้โหจะไม่ดูละครละครอะไร

คุณอุ้มออกมาปกป้องคุณบอล
แล้วตอนแรกลงแถลงข่าวว่า
ไหนบอกว่าจะออกมาคุยกันพร้อมกันไง

มามอบตัวไม่ได้มาพูดอะไรก่อนหน้านี้เลย
เรื่องนี้ผมได้คุยกับทางคุณโบ
คุณโบเบนจาสิรินะฮะใช่ไหมคุณ

ผมได้คุยกับคุณโบเฮ้ยทำไมวันนั้นถึงคุณบอลถึงไม่ไม่ไม่ออกมาพร้อมกันเนี่ย
คือผมก็สารแนอยากรู้เอาพูดกันตรง

จริงแล้วไม่ใช่ว่าคุณบอลจะไม่ออกมาในวันนั้น
แต่เขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นสองมุม
สองเรื่องที่มันรวมอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
ก็อย่างที่บอกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของดารา

กับกลุ่มดาราที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งกาดไปกระทืบ
กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคดีความของคุณบอล
ถ้าเกิดออกมาแถลงข่าวพร้อมกันปุ๊บ

นึกออกไหมฮะคือคุณอุ้มก็ออกมาพูดในมุมของดารากับคุณโบ
บอลก็เป็นเรื่องของเขา แต่พอปรากฏว่าวันนั้นคุณบอลไม่ได้มาด้วย คนก็บอกว่าอ้าว มาปกป้องแฟน ก็เลยกลายเป็นเรื่อง ต่างหาก เออ มาปกป้องแฟน เป็นเรื่อง อีก อีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งมีแม่ออกมาพูด มีอะไรออกมาพูด

จะได้รู้เรื่องไง
พี่ว่าพี่จะเป็นคนที่งงที่สุดในเหตุการณ์นั้น

วันนั้นถ้าพี่เหมียวไปเขาต้องสับสนว่าอันไหนเหมียวอันไหนมิวนิถา

ในเมื่อคุณลงว่าจะมาคู่กันแล้วทำไมไม่มา